ช่วงนี้ติดตามขีดเส้นใต้เมืองไทยนะคะ
ยังคงต่อกันที่เรื่องของการปฏิรูปองค์กรตำรวจในภาคสอง
เมื่อวานนี้ใครที่ได้ดูนะคะสนุกสนานแล้วก็เข้าใจง่ายด้วยนะคะ
วันนี้คุยกันต่อนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะกับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ

ขีดเส้นใต้เมืองไทยเมื่อวานนี้
เชิญพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญ
มาพูดเรื่องการปฏิรูปตำรวจ

คนฟังบอกว่ายังตอบโจทย์ไม่หมด
เพราะมีหลายเรื่องที่ยังแคลงใจอยู่
เรื่องที่ยังอยากได้คำตอบต่อ
ขีดเส้นใต้วันนี้ก็ตามคำขอครับ
ผมยังอยู่กับพลตำรวจพงศพัฒน์อีกวันหนึ่ง
จะได้คุยกันเรื่องของการปฏิรูปตำรวจต่อนะครับ

ต้องใช้เงินมากพอสมควรไหมครับ
ในการที่จะทำให้ตำรวจ ท้องอิ่ม

ไม่ต้องไปรีดไปไถไม่ต้องไปรังแก่คนจน

ไม่ต้องไปหาเงินกับกระบาลนี่ตำรวจชั้นล่างนะ

ในโครงสร้างนี้ ถ้าเงินยังอยู่เท่านี้

คืออย่างนี้ครับ การปฏิรูปครั้งนี้เนี่ย
ประเด็นหนึ่งคือเรื่องที่คุณสุภาพกำลังพูดถึง

ถ้าปราศจากงบประมาณในการดำเนินการ
การป้องกันปราบปรามอาชญากรรมอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
มันเกี่ยวข้องกับยานพาหนะน้ำมันรถเบี้ยเลี้ยงอะไรต่างๆเหล่านี้
ก็เป็นที่น่ายินดีครับว่าในร่างพระราชบัญญัติ
งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่กำลังจะเข้าสภา นะครับ ฮะ ฮะ
เข้าสู่การพิจารณาของสภานิติบัญญัติแห่งชาติเนี่ย
ปีนี้เนี่ยเป็นปีแรกที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ความกรุณา
จากรัฐบาล จากท่านนายกจากท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ

ในแสนล้านบาทเนี่ยก็จะมีงบบุคลากรงบลงทุนอะไร อ่าอ่าอ่า

ที่เหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าเยอะนะฮะสามหมื่นกว่าล้านบาท
เป็นงบที่จะมาปรับปรุงประสิทธิภาพในการทำงานของตำรวจ

งานกับเงินมันไปด้วยกันแต่ก่อนเนี่ยนะ
โรงพักเนี่ยค่าน้ำมันที่ได้เนี่ยนะต้อง

ผู้กำกับก็ไปเตยเอาจากเจ้าของอาบอบนวดมั่งใช่

สุดท้ายขึ้นมาก็ไม่กล้าไปทำอะไรกับเขา

เพราะอะไรเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผู้กำกับไม่มีเงิน
ก็ต้องรองบประมาณตามโครงการต่างๆ

ก็จะถึงสถานีตำรวจเหลือนิดเดียว อืม
ปีนี้เนี่ยการบริหารจัดการงบประมาณ

เป็นหัวหน้าโรงพักแห่งหนึ่งจะรู้เลยเนี่ยหลังจากที่พระราชบัญญัติผ่านการพิจารณาของสภาเนี่ยนะครับ
รู้เลยว่าเงินจำนวน สามหมื่น กว่าล้านที่จะให้โรงพักเนี่ยตัวเองได้เท่าไหร่
เป็นค่าน้ำมันเท่าไหร่เป็นค่าอะไรต่างๆในโรงท่านจะต้องบริหารจัดการเงินจำนวนนี้
เพื่อให้การเพื่อให้ประสิทธิภาพการดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ยมันเป็นไปได้
เมื่อก่อนนี่ไม่รู้เลยว่าตัวเองจะมีเงินเท่าไหร่ จะให้สายตรวจวิ่งสามผลัดรถกี่คันอืม
ก็ไม่รู้น้ำมันจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อ ก็อย่างที่คุณสุภาพว่าก็ต้องไปเอาที่นู่นเอาที่นี่เอาที่นั่นอืมอ่า
ผู้มีพระคุณทั้งนั้น ต่อไปนี้ไม่ต้อง รัฐบาลจัดสรรให้แล้วคุณไม่ต้องไปหาจากที่อื่น อืม
ที่มาเนี่ยเพียงพอเพราะพื้นฐานการจัดสรรงบประมาณเนี่ยเราดูว่าพื้นที่คุณกี่ตารางกิโลเมตร
สถานภาพอาชญากรรมเป็นอย่างไร สายตรวจมีกี่ผลัด
ควรจะเป็นสายตรวจรถยนต์รถจักรยานยนต์เดินเท้าหรืออะไรอย่างไร
เบี้ยเลี้ยงเป็นอย่างไรที่จะสามารถควบคุมดูแลไม่ให้อาชญากรรมเนี่ยมันเป็นผลร้ายต่อพี่น้องประชาชน
เพราะฉะนั้นมีเงินอยู่ในมือตั้งแต่ต้นปีตั้งแต่วันแรกของงบประมาณประจำปี
ก็จะมีการกระบวนการตรวจสอบแต่ว่าเป็นผลดีที่หัวหน้าโรงพักเนี่ยจะได้รู้ว่าภารกิจอะไรสำคัญ ภารกิจอะไร รองลง มา อืม อืมอืม
เมืองท่องเที่ยว ศูนย์การค้าเยอะ แหล่งอะไรต่างๆเนี่ยก็จะได้บริหารจัดการไปตามนั้น
ตามสภาพปัญหาที่ตัวเองควรจะต้องรับผิดชอบหรือดำเนินการ
คนไทยเขารู้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีสองเรื่องนะ ตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ย ครับ
ธุรกิจสีเทา แล้วก็เป็นผลให้ไม่สามารถขับเคลื่อนกระบวนการใช้กฎหมาย ครับ
อย่างตรงไปตรงมา แหล่งผิดกฎหมายก็เกิดขึ้นมาเยอะแยะ บาร์ ครับ ครับ
ต้องปิดตีสามตีสี่อยู่ได้ลูกหลานเยาวชนเสียหายหมด
เพราะว่าตำรวจไม่ไปจับเขา เพราะเขาส่งสวยให้ตำรวจ ต้องครับ
เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองคนจน ขับรถไปก็ถูกรีดถูกไถ ครับ
ทำมาหากินก็ถูกรีดถูกไถ มันมีสองส่วน มันมีสองส่วน ครับ ครับ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าได้เงินลงมาส่วนล่างน่าจะแก้ได้พอสมควรนะ ครับ
ก็เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานด้วย แต่อีกส่วนหนึ่งที่อย่างเรารู้เนี่ยนะครับ
ตำรวจส่วนใหญ่เนี่ยเป็นตำรวจที่ดี แม้จะเงินเดือนน้อยก็ทุ่มเทอุทิศตน
ทำงานอย่างตรงไปตรงมา แต่อาจก็อาจจะมีบางส่วนที่มันทนไม่ไหวกับไอ้สิ่งเย้ายวน อ่าอ่าอ่า
หรือว่ามีนายบางคนที่มันไม่มันมันแย่ นะครับ ก็จะไปให้ลูกน้องเนี่ยส่งงูส่งเงินอะไร ต่างๆมาเนี่ย เออถูก
ซึ่งการปฏิรูปที่เรานับหนึ่งในครั้งนี้เนี่ยท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
เล็งเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากคนที่เป็นนาย แล้วเราไปข่มขืนใจลูกน้องให้ต้องส่งเงินส่งอะไรต่างๆเหล่านี้
มันทำให้ก่อเกิดกระบวนการทั้งระบบเนี่ยมันผิดเพี้ยนไปหมด
เพราะฉะนั้นก็การปฏิรูปในครั้งนี้เนี่ยเราปฏิรูปทั้งผู้บังคับบัญชา
ปฏิรูปทั้งข้าราชการที่ปฏิบัติงานไม่ว่าจะเป็นจราจรสายสืบสายตรวจอะไรต่าง
ที่เคยสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน
ไม่ทำตามกฎหมายไม่ประพฤติตนที่ดีงามตามระเบียบจรรยาบรรณ
รวมถึงพนักงานสอบสวนอะไรต่างๆเหล่านี้ทุกคนต้องปฏิรูปตัวเอง
ท่านพูดอย่างนี้ตำรวจไม่ว่าจะใครก็ตามไม่ว่าจะอยู่ระดับไหนทำหน้าที่อะไร
ต่อไปนี้ถ้าทำไม่ตรงไปตรงมาไม่ดำเนินการตามกฎหมายที่เขาให้อำนาจไว้
ไม่ประพฤติปฏิบัติตนตามครรลองที่ถูกต้อง ถือว่าเป็นผู้ที่ขัดขวางการปฏิรูปทั้งหมด
นะครับเพราะฉะนั้นท่านจะมียศเป็นรองผบตรเป็นผู้บัญชาการเป็นผู้การ
หรือจะเป็นตำรวจจราจรตำรวจสายตรวจเข้าไปเก็บตรงเก็บตังค์ครับไม่ได้หมด
อันนี้คือสิ่งที่เรามุ่งหวังและผมคิดว่าวันนี้เนี่ยเราทำความเข้าใจร่วมกันแล้ว
อย่างที่เราพูดกันเมื่อวานนี้นะครับทุกคนรู้แล้วว่าขบวนรถไฟของการปฏิรูปเนี่ย
ออกจากสถานีแล้วว่าใครจะต้องทำหน้าที่อะไรอย่างไร
เพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่ทำในสิ่งที่ควรทำไม่ได้ทำภายใต้กรอบกฎหมายนั้น
ถือว่าเป็นกระบวนการในการขัดขวางการปฏิรูปทั้งสิ้น
ระหว่างนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ ละ ละทิ้งจากผลประโยชน์ที่เคย มีคนได้เคยได้ครับ ครับครับ
จากการโยกย้ายแต่งตั้ง จากการส่งสวยสถานอบายมุข
จากการส่งสวยของแหล่งธุรกิจสีเทา
กับตำรวจชั้นเล็กๆเลิกรีดไถพ่อค้า
เลิกรีดไถคนลำบากยากจนเลิกไปหาผลอันไหนยากกว่า คืออย่างนี้ครับต้องเริ่มจากคนเป็นนาย ต้องเริ่มจากคนเป็นนายเพราะว่าถ้านายดี
นายก็ควบคุมบังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชาได้

เพราะฉะนั้นกระบวนการในการปฏิรูปครั้งนี้เนี่ย
เรามองข้าราชการตำรวจสองแสนกว่าคนเนี่ยในภาพรวมเนี่ยส่วนหนึ่ง
แล้วส่วนที่ต้องแก้ไขก่อนก็คือคนที่เป็นนาย
ต้องประพฤติปฏิบัติตนเป็นตัวอย่างลากลดละเลิกในสิ่งที่ไม่ควรทำ
ถึงจะเป็นตัวอย่างแก่ผู้ใต้บังคับบัญชาได้
ผมว่าข้าราชการตำรวจชั้นผู้น้อยเนี่ยเขาไม่มีปัญหา
เขาประพฤติปฏิบัติตนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยแสนกว่าคนเนี่ยเขาทำงานในหน้าที่ประจำวันอยู่แล้ว
แต่ถ้าหากมีผู้บังคับบัญชาที่ดีประพฤติตนเป็นตัวอย่าง
ไม่เอารัดเอาเปรียบเขาเป็นผู้นำที่เขาพูดแล้วเขาเชื่อถือไว้วางใจอะไรต่างๆ
ผมว่าทั้งองคาพยพเนี่ยทั้งบนทั้งล่างเนี่ยจะมาประกบกัน

ในชั้นสปชนะ ตอนนั้น เขาพูดกันมากนะ ครับ ครับ
เรื่องการปรับเปลี่ยนกระบวนการตำรวจเนี่ย ครับ
เขาบอกว่ารีบทำซะตอนนี้
เพราะถ้าการเมืองมา ทั้งหมดที่คิดกันเนี่ยเหลว ครับ
เพราะการเมืองจะเข้ามาสั่งการ
การเมืองจะเข้ามาคุ้มครองการโยกย้ายแต่งตั้งอยู่การเมือง
การเมืองกับตำรวจจากนี้ไปมันควรจะรักษาระยะห่างกันยัง
คืออย่างนี้ฮะโดยโดยกฎระเบียบข้อบังคับ
เนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าการเมืองเนี่ยก็ยังเป็นผู้ปกครองดูแล

แต่ว่ามันอยู่ที่กลไกข้างในต่างหากนะครับ
ข้าราชการตำรวจเนี่ยถ้าเราประพฤติปฏิบัติดี
แล้วก็มีการรักษาระยะห่างพอสมควรนะครับ

เพราะทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยผู้ที่มีความสำคัญที่สุดคือพี่น้องประชาชน
สังคมที่ติดตามตรวจสอบดูแลอยู่
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าสังคมเข้มแข็งตำรวจเองแข็งแรงนะครับ
กระบวนการแทรกแซงอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะน้อยลงโดยปริยาย
เพราะนักการเมืองอะไรต่างๆ ก็มาจากพี่น้องประชาชน
นั้นถ้าทำในสิ่งที่สังคมพี่น้องประชาชนเขาไม่ต้องการ
ก็เป็นอันตรายสำหรับนักการเมืองอยู่แล้ว
แต่ว่าถ้าถ้าตำรวจเข้มแข็งด้วยตัวเองด้วยแล้ว
มีระบบระเบียบมีหลักเกณฑ์อะไรต่าง

ยิ่งจะเป็นส่วนช่วยเสริมที่ทำให้กระบวนการบริหารจัดการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

รัฐธรรมนูลใหม่เขาห้ามอยู่แล้ว
เขาระวังตัวอยู่แล้วแต่เขาจะสั่งโดยอย่างอื่น
ซึ่งท่านก็รู้อยู่ว่าเป็นคำสั่งของเขา
คำถามก็คือว่า ไม่ยอมทำตามเขาได้เหรอครับ
คือเราไม่ปฏิเสธข้อเท็จจริงนะครับ
หรือไม่ปฏิเสธวัฒนธรรมของสังคมไทยอะไรก็แล้วแต่

บางครั้งเนี่ยขณะที่เราคุยกันเนี่ยมันก็กลายเป็นอดีตไปแล้ว อืม
แต่ว่าถ้าหากเรามีกฎเกณฑ์กติกาที่ชัดเจน
และเป็นความตั้งใจของผู้นำองค์กรตำรวจในปัจจุบัน

ถ้าท่านมีความตั้งใจจริงผมว่า
ในระดับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกับผู้นำรัฐบาล
หรือผู้ที่ดูแลท่านคุยกันได้
ว่าอะไรควรไม่ควรนะครับ
ว่าตำรวจจะอยู่แบบไหนอย่างไรถึงจะมีศักดิ์มีสี
เพราะว่าทางฝ่ายการเมืองหรือผู้นำรัฐบาล
ทุกรัฐบาลเนี่ยก็อยากให้ตำรวจเนี่ยเป็นที่รัก

ไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนเช่นเดียวกัน
เป็นการเสริมในสิ่งที่รัฐบาลกำลังทำ
นั้นหัวหน้าหน่วยก็มีความสำคัญ

มีอะไรจะต้องพูดคุยต้องเจรจาก็ว่ากันไป

ถ้าตำรวจที่เขาดูอยู่

สองเดือนกว่าแกก็เกษียณแล้ว มันไม่ได้เป็นไปตามนั้นหรอก ครับ

คืออย่างนี้ฮะกระบวนการปฏิรูปในครั้งนี้เนี่ย
เป็นกระบวนการที่เกิดจากการ ทำหลายๆส่วน
ที่เรามีความเห็นชอบร่วมกัน
ว่าถึงเวลาแล้วที่ตำรวจจะต้องเปลี่ยนแปลง
เราไม่อาจจะปฏิเสธได้สำหรับแนวทางการปฏิรูป
เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ทุกคนเห็นด้วย
ทั้งในระดับผู้บังคับบัญชาเราออกพื้นที่
เราไปพูดคุยกับผู้กำกับกับชั้นประทวนข้อคิดความเห็นต่างๆเนี่ย
เรารวมมาถึงเกิดแนวทางการปฏิรูปที่ทุกคนเนี่ยเห็นด้วย
เพราะฉะนั้นเมื่อรถไฟขบวนนี้ขับเคลื่อนออกไปแล้ว
โดยมีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยเป็นผู้นำเนี่ย
ผมจะไปท่านผบตรจะไปหรือใครจะไป
เพราะกระบวนการเกษียณอายุราชการเป็นเรื่องปกติ
แต่คนที่จะต้องทำต่อเนื่องก็จะต้องทำต่อไป
ขบวนรถไฟคนนี้ออกแล้วหยุดไม่ได้แล้ว
มีแค่สถานีหนึ่งปีห้าปีหรือยี่สิบปีเท่านั้นเอง
สุดท้ายอะไรที่คิดว่าคนจะได้เห็นก่อนเพื่อนในเรื่องทั้งหมดที่จะปฏิรูป
ผมว่ากระบวนการแต่งตั้งที่เราพูดคุยกันไปเมื่อวานนี้นะครับ
อันนี้จะเป็นที่ ตระหนักว่าสิ่งที่เราพูดคุยกันเนี่ย
เพื่อนข้าราชการตำรวจเนี่ยก็จะได้เห็นพี่น้องประชาชนก็จะได้ตระหนักนะครับ
อย่างที่คุณสุภาพว่าไว้เมื่อวานถ้ากระบวนการแต่งตั้งเป็นไปตามระบบคุณธรรม
ไม่มีการซื้อขายตำแหน่งขวัญกำลังใจก็จะเกิดขึ้นไม่ต้องไปถอนทุนถอนทุนอะไรที่ไหน
สองเรื่องงานสอบสวนการอำนวยความยุติธรรมในเบื้องต้นอันนี้คือหัวใจ
ที่บางครั้งเนี่ยสร้างความเจ็บปวดให้กับพี่น้องประชาชน
ที่เข้าสู่ขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรมในเบื้องต้นที่พนักงานสอบสวนมีหน้าที่
ต่อไปเนี้ยเมื่อเราปฏิรูปพนักงานสอบสวนการรับแจ้งความการทำความเห็นทางคดีการสืบสวนรวบรวมอย่างสุจริตเป็นธรรมเนี่ย
ผมว่าพี่น้องประชาชนก็สบายใจในระดับหนึ่ง
และสุดท้ายถ้าหากเพื่อนๆข้าราชการตำรวจทั้งสองแสนกว่าคน
ทั้งนายทั้งลูกน้องเนี่ย เดินไปในทิศทางเดียวกัน ครับ
คำนึงถึงความรู้สึกของพี่น้องประชาชนปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ให้เป็นตำรวจที่ดีเป็นที่น่ารักของพี่น้องประชาชน
เป็นที่ไว้วางใจกระบวนการขับเคลื่อนทั้งหมดก็จะไปได้ครับ
ครับไม่มีข้อสรุปแต่จะบอกว่านี่คือสิ่งที่รอพิสูจน์
ครั้งสำคัญอย่างยิ่ง ที่เราได้ยินเรื่องปฏิรูปตำรวจมาหลายครั้งหลายหน
ฉะนั้น ไม่มีบทสรุป แต่จะรอพิสูจน์
ขอบคุณท่านที่มาเป็นแขกเชิญนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ